เอาล่ะปิดท้ายช่วงนี้เราไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของระบบบริการสุขภาพ
หรือว่าบริการการแพทย์ฉุกเฉินกันหน่อยนะคะ
ถ้าหากว่ามีอุบัติเหตุมีการเจ็บป่วยขึ้นมา
เราก็จะนึกถึงหน่วยแพทย์ตรงนี้นะคะ
เพื่อที่จะมาช่วยผู้ป่วยหรือว่าผู้ที่บาดเจ็บได้ในกรณีฉุกเฉิน
ถ้าอยู่พื้นที่ห่างไกลได้รับการช่วยเหลือรวดเร็ว

คุ้นกันดีสถาบันการแพทย์ฉุกเฉิน

ก็คือการฝึกซ้อมเคลื่อนย้ายผู้ป่วยด้วยเฮลิคอปเตอร์
เพื่อที่จะลดความสูญเสีย
ติดตามเรื่องนี้จากคุณอรพันธ์ขันทองคำค่ะ
ปฏิบัติการฝึกซ้อมลำเลียงผู้ป่วยฉุกเฉิน
ด้วยระบบอากาศยานเสมือนจริง
ที่หน่วยบินตำรวจอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เป็นกิจกรรมที่สถาบันการแพทย์ฉุกเฉิน

ห้า การนำเฮลิคอปเตอร์เข้าช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉิน
ส่วนใหญ่จะใช้ในกรณีที่เป็นพื้นที่ห่างไกล

โดยเฉพาะที่จังหวัดสุราธานี

มีทั้งภูเขาเกาะแก่งทะเล

และเคลื่อนย้ายอย่างถูกวิธี
จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยลดอัตราการเสียชีวิตได้

ก็อยากจะขยาย พื้นที่ให้บริการ
ให้ครอบคลุมไปในทั่วประเทศ
แต่ก็อาจจะมุ่งเน้นไปยังพื้นที่ที่ห่างไกลธุรกันดาร แล้วก็สามารถเข้าถึงยากก่อนนะครับ อย่างเช่นทางภาคเหนือทางภาคตะวันตกนะครับ ทางภาคใต้นะครับ ซึ่งจะมีทั้งภูเขาแล้วก็ทะเล
เป็นจุดที่ที่จะต้องบูรณาการกัน
บ้านเราเนี่ยถือว่าอัตราการตายจากอุบัติเหตุสูงที่สุดในโลกนะครับ
ซึ่ง ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ไม่ดีนะครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเราเองก็คงจะมีกระบวนการ
ในการที่จะดูแลป้องกันหลายมิติ
เรื่องการลำเลียงผู้ป่วยทางบกทางน้ำอากาศ
ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยลดอัตราการตายนะครับ
ขณะการให้บริการผ่านระบบการแพทย์ฉุกเฉิน หนึ่งหกหก

พบว่ามีการดำเนินการอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ

การให้บริการการแพทย์ฉุกเฉินในพื้นที่อำเภอนาสาร
สามารถออกให้บริการได้ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ครั้ง
และมีผู้ป่วยเร่งด่วนฉุกเฉินวิกฤตได้รับบริการภายใน สิบ นาที

เพราะมีเครือข่ายที่ครอบคลุมพื้นที่ทั้ง สิบเอ็ด ตำบล
ทำให้เกิดความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ
จึงถือเป็นต้นแบบการจัดการของการวางระบบการให้บริการผ่านสายด่วน หนึ่งหก
ตอนนี้ก็ในทุกตำบลเราจะมีหน่วยกู้ชีพกันเกือบหมดแล้ว

แต่ว่าในหน่วยบริการใกล้ก็มาช่วยให้มีระบบที่สามารถเอื้อ
ช่วยเหลือคนไข้ในหน่วยนี้ได้ครับ
เรามีหลายตำบลเนี่ยมีสิบ สิบสองตำบล
เราก็ต้องมีจะมีคนไข้มีฉุกเฉินแล้วก็มีเจ็บป่วยเยอะ
เพราะเนี่ยพอเรามีเครือข่ายช่วยกันเนี่ยฮะ
จากนี้ยังส่งต่อความรู้ไปยังกลุ่มเยาวชน
ภายใต้การสนับสนุนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
มีการให้ความรู้เชิงรุกกับเด็กและเยาวชนในพื้นที่ตามโรงเรียนต่างๆ

ให้เกิดเป็นกลุ่มเครือข่ายที่ยั่งยืนเกี่ยวกับการแพทย์ฉุกเฉินในท้องถิ่นต่อไป
อรพันธ์ ขันทองคำ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน